แล้วก็ตอนนี้ได้มีการบอกให้ส่งตัวแทน

ระหว่างการพูดเจรจาของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อยู่ทางกลุ่มมวลชนเนี่ย

จะมีการส่งตัวแทนไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตามคำเรียกร้องของเจ้าหน้าที่หรือไม่นะครับ
ถอยหน่อยครับพี่ถอยครับถอยครับถอยครับถอยครับประกาศเดินหน้านะครับ พี่ขอมือ
พี่โคกบรรยายได้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำแล้วนะครับฉีดน้ำมาบริเวณที่สนามหลวงแล้วนะครับ
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ารถน้ำที่เจ้าหน้าที่ฉีดเนี่ยมีการผสมสารเคมีอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรแน่ชัดนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่พยายามฉีดน้ำให้กลุ่มมวลชนเนี่ยถอยออกไป
จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยกลุ่มมวลชนก็กรูเข้าไปที่บริเวณรถเมย์นะครับ
แต่เจ้าที่เองเนี่ยก็พยายามใช้รถน้ำฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงสื่อมวลชน

ต้องดูว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่มีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วเนี่ย
ทางกลุ่มหัวขบวนที่เป็นกลุ่มอาชีวะเนี่ยที่เดินเข้ามาเนี่ยพยายามใส่ถุงมือ
แล้วก็พยายามที่จะทำลายรั้วรวดหนามของเจ้าหน้าที่ออกนะครับ
เพื่อที่จะได้ดันขบวนเข้าไปหลังกับแนวรถน้ำนะครับ
น้ำได้ผสมอะไรไหมครับ
บตาแสบอะไรมาน้ำ น้ำโดนอะไรไหม
ยังไม่รู้ยังไม่รู้บอกเลยยังไม่รู้
ตอนนี้น้ำที่เจ้าหน้าที่ฉีดมาเมื่อกี้ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าน้ำมีการผสมอะไรหรือเปล่า
โดยตอนนี้เนี่ยกลุ่มมวลชนเนี่ยพยายามคว่างปลาสิ่งของใส่รถของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทางกลุ่มที่เป็นกาดข้างหน้าเนี่ยได้
พยายามทำลายรั้วรวดหนามของเจ้าหน้าที่นะครับ
ตอนนี้เจ้าที่พยายามบอกให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
หยุดใช้ความรุนแรงแล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะเดิน หน้าเข้าไป
หารถน้ำของเจ้าหน้าที่

หลังจากที่มีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อกี้ก็ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเกิดความไม่พอใจ
แล้วก็ทำลายรั้วรวดหนามของเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่วนน้ำที่ฉีดเมื่อกี้เนี่ยทีมข่าวไม่ได้โดนแล้วก็ทาง
วลชนที่โดนเองเนี่ยยังไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรจากน้ำ
เรายังไม่แน่ชัดว่าน้ำที่เจ้าหน้าที่ฉีดมานั้นมีส่วนผสมอะไรเหมือนคราวก่อนหรือไม่นะครับ
โดยจะเห็นนะครับว่าที่รถน้ำแล้วก็รถเครื่องขยายเสียงของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีการพูดผ่านลำโพงตลอดว่า
ให้ทางกลุ่มมวลชนเนี่ยส่งตัวแทนมาคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ทางกลุ่มมวล
ตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะเดินทาง
บอกไม่มี

เรา
ด้านหน้าของสารดีกาหรือไม่นะครับเมื่อสักครู่นี้ทางตำรวจนั้นมีการฉีดน้ำผสมสีและผสม
อย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นแก๊สน้ำตาหรือต่างก็แล้วแต่ฉีดเข้ามาใส่ฝั่งทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
คุณผู้ชมครับระยะเวลาในการฉีดนั้นฉีดประมาณสี่ถึงห้านาที
ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ต้องล่าถอยออกไปและตอนนี้มีการร้องขอทีมแพทย์ให้มาอยู่บริเวณพื้นที่นี้
เพื่อช่วยเหลือมวลชนที่ได้รับบาดเจ็บจากน้ำที่ถูกตำรวจฉีดใส่เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับ
บริเวณพื้นที่นี้ไม่ได้มีกลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำที่มาอยู่บริเวณพื้นที่นี้นะครับมีแต่สื่อมวลชนรวมไปถึงกลุ่มกาด
รวมไปถึงกลุ่มคนอื่นอื่นต่างที่จะมาเจรจากับตำรวจอยู่บริเวณพื้นที่นี้แต่สุดท้ายแล้วตำรวจเลือกที่จะฉีดน้ำใส่กับกลุ่มที่มาเจรจาอยู่บริเวณพื้นที่นี้
ทำให้ คุณผู้ชมครับมีการประกาศบนเวที
ล่าสุดหลังจากที่ฉีดไปเมื่อสักครู่ที่ใส่พวกเราใส่กลุ่มสื่อมวลชนแล้วนะครับทางตำรวจประกาศเมื่อสักครู่บอกว่าจะยุติการฉีดน้ำแล้ว
ตอนนี้มีการประกาศให้รถน้ำนั้นถอยออกถอยออกไปจากบริเวณพื้นที่นี้ตรงจุดนี้ค่อนข้างเกิดความชุลมุนกันเกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับเพราะว่าทางกลุ่มมวลชนนั้นไม่พอใจกลุ่มของตำรวจที่มีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งยังไม่มีสถานการณ์หรือเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆเกิดขึ้น
แต่ตำรวจนั้นเลือกที่จะฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมก่อนนั่นเองนะครับตรงจุดนี้ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปเนี่ย
จะมีกลุ่มกาดของกลุ่มเยาวชนปลดแอบกลุ่มกาดของวีวอลันเทียที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้คอยเจรจากับตำรวจที่อยู่บริเวณด้านในนะครับ
แต่ตำรวจนั้นฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยรีบวิ่งเข้ามาอยู่บริเวณพื้นที่นี้
เพื่อช่วยเหลือกับกลุ่มเพื่อช่วยเหลือกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหน้าที่โดนฉีดน้ำใส่นะฮะ
ตอนนี้เกิดความไม่พอใจที่กับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้จำนวนมาก
ทำให้ทางกลุ่มแกนนำกลุ่มนะครับ นี่นะครับ รถเมย์คุณผู้ชมไม่ได้สองคันนะฮะ
จากการสังเกตน่าจะเป็นสี่คันที่มาจอดดักอยู่นะครับขณะเดียวกัน
กลุ่มกาดก็พยายามที่จะกันมวลชนกันสื่อมวลชนออกจากพื้นที่ด้วยตรงข้ามกัน
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีกลุ่มตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับก็อยู่บริเวณตรงนี้
สกัดไม่ให้กลุ่มมวลชนเข้าไปก็จะมีการวางแผงเหล็กเอาไว้
แล้วก็มีตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับ แล้วก็ทางกาดเนี่ยนะครับ
มีการไล่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัย
กันไม่ให้เข้าไปปะทะกับทางตำรวจนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ถือได้ยังว่า
วุ่นวายแล้วก็ค่อนข้างตึงเครียดนะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชม
บริเวณท้องสนามหลวงนะฮะ บริเวณท้องสนามหลวงก็มีกลุ่มมวลชน
จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับที่มาอยู่ด้านในท้องสนามหลวง
แล้วก็มีการใส่ชุดนะฮะทั้งชุด ป้องกันน้ำอย่างเต็มที่นะครับ
เพื่อไม่ให้เข้าไปด้านในก็จะเห็นว่ามุมนี้นะครับคุณผู้ชม
บริเวณท้องสนามหลวงก็จะเห็นว่ามีการตั้งแนวของทาง
เจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนอยู่บริเวณนี้ยาวจากถนนราชดำเนินนะครับ
มาถึงด้านในของท้องสนามหลวงก็จะเห็นว่ามีการตั้งกาดของทาง
ผู้ชุมนุมด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้มวลชนเองเข้าไปปะทะ
กับทางตำรวจนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมภาพคุณผู้ชมเห็นสดขณะนี้
นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ดูใกล้นะครับกับกลุ่มผู้ชุมนุม
กับทางตำรวจตะเวนชายแดนควบคุมฝุงชนตอนนี้นะครับ
ก็จะเห็นว่ามีการกั้นของทางเจ้าหน้าที่กาด
แล้วก็มีการข้างในก็จะเป็นทางตำรวจนะครับที่อยู่บริเวณนี้
มีแผงเหล็กกั้นอยู่มีอุปกรณ์ต่างของทางเจ้าหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นเกราะนะครับเป็นโล่เป็นหมวกนะครับ
แล้วก็มี ตำรวจนะครับชุดที่ใส่เสื้อเหลืองบริเวณตรงนี้ด้วย